เชียงใหม่นะครับไปดูชะตากรรมของปลาดุก
โอ้ตัวต้องสิบโลอะนะฮะผมเกิดมาไม่เคยเห็นปลาดุกตัวสิบโล
ชาวบ้านนะครับที่ขับรถไปแถวสี่แยกบัวระวงถนนช้างคลานนี่ฮะ มันกำลังดิ้นอยู่
โอ้โหจับก็จับยากตัวมันใหญ่ดิ้นแรงเนี่ยครับต้องใช้ สามสี่ คนน่ะนะมาล้อมมันเอาไว้
คาดว่ามันน่าจะหลุดจากบ่อเลี้ยงนะครับแล้วมาตามท่อระบายน้ำ
ไหลจากแม่น้ำปิงนะฮะผ่านตัวเมืองเชียงใหม่
มีที่มีระดับน้ำสูงเกินวิกฤตเนี่ยนะครับ
ที่มันท้นตะหลิ่งทะลักเข้าท่วมหลายพื้นที่
ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ผู้ชายสี่ห้าคนโอ้โหดูตัวดิ พยายามจับมันครับแต่จับไม่ได้มันดิ้นแรง
เอาถุงตาข่ายมาก็แล้วจนกระทั่งเอา ถังดำพลาสติก
นี่นี่ตอนใช้ถุงตะข่ายได้ไหมไม่ ได้ เอาไม่อยู่นะฮะ จากการสอบถามคุณผู้ชมฮะ ไม่ ได้ มันดิ้นนะเนาะ
ทราบว่าจริงจับปลาได้สองตัวนะฮะ ตัวหนึ่งก็ใหญ่แล้วนะปลาดุก สามสี่ โล
แต่ไอ้ตัวที่สองเนี่ยน่าจะมากกว่าสิบกิโลครับ ปลาดุกทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ
มันน่าจะหลุดมาจากบ่อเลี้ยงอย่างที่ผมบอกแล้วพอน้ำลดน้ำลดมันก็อ้าวคนก็เห็น
ชาวบ้านเห็นก็ช่วยกันจับได้สำเร็จครับเอาปลาดุกใส่ถังแล้วก็แล้วก็แล้วก็แบกถังเดิน
เดินไป ในรายงานไม่ได้บอกว่า ชะตาชีวิตชะตากรรมมันจะเป็นอย่างไร ครับ

คงจะมีน้อยคนนะที่จะเอาปลาดุกไปใส่ตู้ปลา
แต่ถ้าถามควรนักข่าวแล้วก็
น่าจะผัดเผ็ดปลาดุกคลุกคลิกคลุกคลิก

นอกจากผัดเผ็ดแล้วเหลือพอมาทำลาบปลาดุกแห้งได้

ได้ไหมอยากกิน โอ้โห ปลาดุกฟูค่ะ
ตัวนี้ได้สามเมนูที่เราพูดไป